ดูคราวนี้กันหน่อยมาดูข่าวนี้กันหน่อยละกันค่ะ
ด้านหลังของเรานี่อุ้ยเหนือของคุณสืบสกุล

กุฏิเนี้ยคุณเห็นไหมว่ามันอยู่ตรงริมเนินเขา

จู่ๆกุฏิถล่มลงมาดูวินาทีที่ถล่มกันหน่อยค่ะครับ
โอ้โหทั้งหลังนะคุณ ใช่ค่ะ
สไลด์ลงมาถล่มลงมาแบบนี้เลยมันเป็นกุฏิลักษณะมีใต้ถุนนะนะคุณ
ใช่ฮะ ครับ แล้วอยู่ตรงริมเนินอะ
ก่อนหน้านั้นนะคุณคือเห็นเนินที่เป็นดินไหม
ตอนแรกยังมีย่าปกคลุมแต่ว่าทีนี้มันเกิดดินสไลด์ก่อนหน้านั้น
ก็นี่ไงเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาฝนตกพอตกมาหนักดินตรงนี้ก็อุ้มน้ำไว้
แล้วมันรับน้ำหนักก๋วยเตี๋ยวโอ้โหพอหลังจากนั้นดินอุ้มน้ำมันมีความอ่อนตัว
ก็เลยทำให้กุฏิน่ะถล่มสไลด์ลงมาแบบนี้ นี่หน่วยงานต้องไปดูต่อนะ
เพราะกลัวกุฏิอื่นหรือว่าอาคารของวัดอื่นที่อยู่ใกล้เคียงจะถล่มลงมาด้วย
ใช่ค่ะนี่เอาจริงพอเห็นข่าวนี้แล้วก็เอ๊ะจะมีพระท่านอยู่ในกุฏิหรือเปล่า
กำลังสวดมนต์อยู่หรือเปล่าแล้วยังไงเหตุการณ์นี้ชาวบ้านถ่ายภาพเอาไว้ได้นะคะ
นี่คือกุฏิเจ้าอาวาสพระโสพลธรรมธาดาที่วัดคิรีวิหารพระอารามหลวงอยู่ที่อำเภอเมืองตราดค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตอนเย็นเมื่อวานนี้แล้วตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีพระอยู่ในกุฏินะ
เลยไม่มีคนบาดเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตค่ะ ดีนะ
ใช่แล้วกุฏินี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นลักษณะครึ่งปูนครึ่งไม้แล้วก็มีใต้ถุนอยู่ตรงริมเนินเขา
นี่สร้างมายี่สิบเจ็ดปีแล้วอะคุณแล้วสาเหตุที่พังถล่มลงมาเขาก็คาดการณ์ไว้เบื้องต้น
ว่าตรงนี้ดินอุ้มน้ำเพราะว่าฝนตกมาต่อเนื่องหลายวัน
ก็เลยเกิดดินสไลด์แล้วก็ทำให้กุฏิพังถล่มลงมานะคะ
เมื่อเช้าค่ะนักข่าวของเราพร้อมกับทางเลขาเจ้าอาวาสวัดคีรีวิหารเนี่ยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจสำรวจความเสียหายหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ
นี่ตอนเช้าฝนยังตกอยู่เลยนะคุณต้องกางร่มไปสำรวจเนี่ย
ดินรอบกุฏิเนี่ยถล่มกินแนวกว้างประมาณสามสิบเมตรแล้วฝนก็ตกต่อเนื่อง
นี่แหละค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ดินอุ้มน้ำเอาไว้มาก
ดินก็เลยอ่อนตัวแล้วพื้นที่ริมเชิงเขาแบบนี้ไม่ได้มั่นคงแข็งแรง
พอโดนน้ำกัดซ้อก็เลยทำให้รับน้ำหนักกุฏิไม่ไหว

กุฏินี้เนี่ยนะคะไม่ใช่กุฏิที่พระเนี่ยมาพักที่นี่ประจำ
แต่เจ้าอาวาสจะมาช่วงฤดูร้อนค่ะ
แล้วของที่เก็บไว้ในกุฏิก็เลยมีไม่เยอะ
ดังนั้นความเสียหายอันนี้ก็คือคงเป็นตัวอาคารอย่างเดียว

ส่วนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดเนี่ยตอนนี้
จะทำเรื่องงบประมาณมาก่อสร้างปรับปรุงให้ใหม่นะฮะ
โดยจะต้องประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
หรือว่าโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตราดนะฮะ
ในการตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้ว่าปลอดภัยหรือเปล่านะครับ
ขณะที่โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตราดนะฮะ
นายสมพงศ์ตีรวัฒนานนท์นะฮะ

ก็บอกว่าจะต้องลื้อกุฏิที่พังออกแล้ว
แล้วก็ทำกำแพงดินนะคุณกำแพงกั้นดินถล่มพร้อมทั้งตรวจสอบโครงสร้างอาคารที่เหลือทุกอาคารตามแน

ก็เจอก็หนักเหมือนกันคุณดูสิตรงเนี้ย
เป็นเหมือนกับสะพานลอดข้างใต้อะค่ะน้ำท่วมแบบนี้
แล้วเห็นไหมน้ำสีน้ำมันเป็นสีแบบขุ่นแดงส้มแบบนี้

ใช่ค่ะนี่คือที่อำเภอแม่สายเมืองชายแดนไทยเมียนมานะคะ
ระดับน้ำในแม่น้ำสายเพิ่มสูงขึ้น
ตอนนี้ระดับน้ำไปแตะอยู่ที่สี่เมตร
ต้องปิดถนนที่ลอดใต้สะพานพรมแดน
เพราะว่าน้ำท่วมประมาณสักครึ่งเมตรนะ

น้ำแรงด้วยนะคุณนะ ใช่ค่ะเห็นกระแสน้ำที่มันไหลใช่ไหม
นอกจากนี้ยังมีพื้นที่รุ่มต่ำริมแม่น้ำหลายจุดเลย
บ้านของชาวบ้านพวกร้านอาหารที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ
ร้านแบบร้านบางส่วนในตลาดเนี่ยนะคะ
ก็โอ้โหโดนน้ำเนี่ยเอ่อเข้าท่วมด้วย
ที่เดือดร้อนหนักเนี่ยเช้าวันนี้เช้าวันจันทร์เนี่ยค่ะ

คุณอยู่ในเขตเทศบาลตำบลแม่สาย
เดี๋ยวดูสิสภาพเห็นไหม
น้ำเนี่ยมันท่วมขังเป็นน้ำรอการระบายฝน

น้ำก็เลยท่วมตรงทางเข้าหน้าโรงเรียนเนี่ย
ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งฟุตหนึ่งถึงห้าสิบเซน
หกสิบเซนนะคะ นี่เด็กนักเรียนลุยน้ำลูกเอ้ย

พ่อแม่ผู้ปกครองไปส่งเอาครูก็ลุยน้ำมารับ

เดี๋ยวน่าจะใช้เวลาสักประมาณเนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ย
น้ำน่าจะระบายจนแห้งไปเองได้นะคะ

เพราะวันนี้ยังมีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา

บ้านเราคือเหนืออีสานร่องมรสุมพาดผ่านนะ

ส่วนภาคใต้ก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย

ทำให้ฝนตกทั่วไทยจริงนะฮะ